ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าเรื่องนี้ใครได้ยินข่าวก็พากัน
โอ้โหขนลุกไปหมด ว่าเฮ้ยตกลงแล้วมัน วันเวลาเนี่ยมันจริงไม่จริงยังไง ใช่ค่ะ
ที่คุยเนี่ยคนหรือผี เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับทุกผู้ชมครับ ใช่
มีคุณลุงรอปภคนหนึ่งอายุหกสิบสี่ปีแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะฮะอาทิตย์ที่สิบเก้าพฤษภาคมนะ
เมื่อวานนี้วันอาทิตย์นะตำรวจสนสำราญราชบุรณะ ได้รับแจ้งนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตในห้องเช่าที่เป็นอาคารพาณิชย์เขาเปิดเป็นห้องเช่า
อยู่ในซอยประชาอุทิศยี่สิบเจ็ดแขวงและเขตราชบุรณะกรุงเทพ ไปถึงนะฮะก็พบว่าในห้องแห่งนี้เนี่ย ที่อยู่บนชั้นสอง
นายธานีสังทองอายุหกสิบสี่ปีมีอาชีพเป็นรอปภเสียชีวิตอยู่ในห้อง คือสภาพศพลักษณะเหมือนกับ
หงายหลังแล้วก็เหมือนกับจะมีฝักบัวเปิดจะมาราดอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นแหละ
มีร่องรอยการถูกทำร้าย จากการสันนิษฐานชันสูตรเบื้องต้น
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่วัน ไม่ต่ำกว่าสี่วันนะ
จากสภาพการขึ้นอืดแล้วก็กลิ่นที่ส่งแบบเน่าเหม็นออกมาเลยเนี่ย
เมื่อวานพบศพอาทิตย์ที่สิบเก้านะฮะถ้าย้อนกลับไปสี่วัน
ก็น่าจะสักพระรหัสที่สิบหก ใช่ใช่ พฤหัสศุกร์อะไรแบบเนี้ย อ่า
เจ้าหน้าที่ก็นำศพส่งไปที่นิติเวชโรงพยาบาลสุริราชนะครับ
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุอย่างละเอียดขณะที่วันนี้ครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะฮะ
เพราะว่า ได้ยินข่าวมาว่า เพื่อนเพื่อนของผู้ตายเนี่ย
เขายังได้เจอยังได้พูดได้คุยกันอยู่เลย ใช่เขาบอกวันเสาร์ยังคุยอยู่เลยอะ
คุณภาคภูมิ เอาแล้วถ้าย้อนไปน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่พฤหัสแล้ว
เออวันศุกร์ก็คุยอะ เออ เอาแล้วคุยกับใครอะ คุยกับนายธานีที่ยังไม่เสียชีวิต
ไม่รู้ ค่ะ หรือนายธานีที่เสียชีวิตไปแล้ว เอาลองฟังดูนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาคนนี้เลยเพื่อนสนิทเลย เขาบอกว่าเขาเจอเป็นเป็นคนสุดท้ายเลยนะ
ช่วงเมื่อวันศุกร์นะฮะเพื่อนสนิทของผู้ตายชื่อว่านางวันดีชูโชธ
อายุหกสิบเจ็ดนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ไปเจอศพคนแรก
วันนี้ก็เดินทางไปกับญาติไปขอรับศพเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนานะฮะ
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปคุยด้วย นางวันดีบอกว่า
ช่วงบ่ายสามโมงของวันศุกร์วันศุกร์คือสิบเจ็ดพฤษภาคมนะฮะ
ก่อนจะเจอศพวันอาทิตย์ที่สิบเก้านะบ่ายสามโมงวันนั้น นางวันดีได้นำอาหารไปให้นายธานีที่ห้องเช่า
ก็สังเกตเห็นนายธานีกำลังนั่งชันเข่าอยู่แล้วก็ก้มหน้า อืม
แต่ไม่หันมาสบตาเธอ ก็เปิดประตูห้องเอาไปให้อะไรอย่างนี้ตามปกติ
ก็ตะโกนถามไปว่า เอ้า ทำไมเวลาคุยกันไม่หันมามองล่ะ
นั่งชันเข่าอยู่แล้วก้มหน้าไม่ยอมหันมามอง นายธานีตอบกลับมาว่า
ก็รู้แล้วไงว่าเธอมาไม่ต้องหันไปมองหรอก ตอบกลับด้วยเหรอ?
อย่างนี้เลยโอ้โหขนลุก วันศุกร์บ่ายสาม วันศุกร์เนี่ยนะ อืม
พอนายธานีบอกมาว่าอย่างนี้นางวันดีก็เลยบอกว่าก็เลยวางอาหารไว้ให้
แล้วก็เดินออกมาจากห้อง ก็เห็นนั่งชันเข่าก้มหน้าอยู่ ค่ะ
ยิ่งไปกว่านั้น วันรุ่งขึ้นเสาร์ที่สิบแปดพฤษภาคม
โทรศัพท์ไปหานายธานีก็ยังโทรศัพท์คุยกันอยู่เลยอืม
โทรไปถามนายธานีว่ากินข้าวหรือยังอืม
แล้วก็คุยกันสอบถามสารทุกข์สุขดิบ แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกันอีก ค่ะ
จนวันอาทิตย์ที่สิบเก้านี่แหละมาพบเป็นศพอยู่ในห้อง
วันนั้นแกบอกให้เราหยิบชามให้ทีเราก็หยิบมาวางไว้
แล้วแกบอกว่าแกยังไม่กินหรอกไอติมเอาไปใส่ตู้เย็นให้ที
เราก็เอาไปใส่ตู้เย็นให้แล้วก็ไอ้ก๋วยเตี๋ยวก็วางไว้ปลาก็วางไว้
แล้วเราบอกกลับแล้วนะแล้วแกไม่มองหน้าฉันเหรอเราก็พูดอย่างนี้
แล้วแกบอกว่ารู้แล้วว่าตัวเองมาไม่นองหรอก แล้วเราก็เลยกลับ
ประมาณสองทุ่มวันวันเสาร์มั้งคุยกับป้า
คุยโทรศัพท์กันคุยโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ไม่ได้คุยไลน์
คุยโทรศัพท์ก็ยังทำ คุย เขาคุยช้าช้า คุยกันเรื่องอะไรคะตอนนั้นดู
พูดช้าใช่ไหมเขาถามว่ากินข้าวหรือยัง
เราบอกว่ากินแล้วแล้วเราเราเก็บของขายเสร็จแล้วใช่ไหม
เราก็นอนพักนะนอนนอนเล่นดูหนังอะแล้วเขาก็บอกว่าทำอะไรอยู่
เราบอกว่ากินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วฉันจะนอนดูหนัง
เดี๋ยวฉันจะนอนแล้วแล้วแกมีอะไรแล้วเขาบอกไม่มีอะไรหรอก
เราอยู่ที่ป้อมแล้วเราก็เราถามมาว่าแล้วแกอยู่ไหนอะเนี่ย
แกไปทำงานมาทำอยู่ที่ป้อมแต่งานบอกว่าหยุดไปสามวัน
โทรมาหกสายอะไม่รับแต่นี่เราก็สงสัยทำไมไม่รับโทรศัพท์ใช่ไหม
ปกติโทรปุ๊บจะรับปั๊บ เราก็แกก็จะรับไม่งั้นแกก็จะโทรกลับ
ตอนนี้แกก็ไม่โทรกลับไม่โทรอะไรเราก็คล่องใจไงว่าทำไมไม่รับ
เราก็ลืมเอากุญแจไปลืมกุญแจห้องไปกุญแจสำรองอะ
ก็กลับไปบ้านอีกขี่จักรยานกลับไปบ้านอีกไปเอากุญแจมาอีก
ก็มาเปิดเปิดเข้าไปก็มีเปิดไฟไว้ใช่ไหมแกเปิดไฟไว้
แต่ตัวแกอยู่ในห้องน้ำไอ้เราก็ไปเรียกนะ
เราก็เออสบายใจมากับหลานไงหลานชาย
แล้วก็สบายใจเออแกอาบน้ำเพราะแกอาบน้ำนานไง
แกชอบอาบน้ำนาน ตอนนั้นได้ยินเสียงน้ำไหมคะ?
ได้ยินได้ยินน้ำมันยังไหลอยู่เลยก๊อกมันยังเปิดอยู่เลย
เราก็เรียกอีทอีททำอะไรวะทำไมอาบน้ำนาน
เพราะเรายืนรอเรายังกินน้ำในตู้เย็นใช่ไหมเราก็ยืนรออยู่
อีอีทแล้วก็โมโหนะอีอีทเปิดใช่ไหมทำอะไรอาบอะไรของแกวะ
แกก็ไม่ตอบไม่ตอบนี้เราก็สงสัยไงเราก็ดันประตู
ดันประตูประตูมันจะแง้มใช่ไหมแล้วก็ให้หลานช่วยดันเพราะมันล็อกไง
หลานช่วยดันแล้วประตูมันก็หลุดใช่ไหมมันมันหลุดมันก็แง้มแค่นี้
แล้วก็มองเห็นมองเข้าไปเอ้าทำไมขามันเป็นอย่างนั้น
ตอนนั้นที่เห็นขาเป็นไงคะขามันเป็นลายลายแล้วมันบวมบวมอะมันบวมใหญ่อะ
แล้วเราก็เรียกหลานชายบอกเฮ้ยดูสิไอ้น็อตมึงดูสิลุงอีทเป็นไรวะ
แล้วเราก็ไม่แน่ใจไงเราก็เลยเราก็ไปเรียกไอ้ข้างห้องมาดู
บอกน้องมาช่วยดูให้ป้าหน่อยซิว่าเขาอยู่ในห้องน้ำลุงก็อยู่ในห้องน้ำ
มาดูดิว่าเขาเป็นไงแล้วน้องมันเข้าไปดูแล้วมันบอกป้าเขาเสียแล้ว
เฮ้ยเขายังคุยอยู่เลยยังคุยกับป้าอยู่เลย
คิดว่าเราคุยกับคนนั่นแหละคิดว่าคุยกับคนแล้วนี่มันบอกคุยกับผี

มีโปรเต็กตึงบอกว่านั่นแหละป้าวันนั้นเป็นวันพระ
เราก็ไม่ได้สนใจด้วยวันพระวันอะไร

หันหน้ามาคุยเงยหน้าสิวะ
เราโมโหแล้วไงก็ว้าไง
แล้วอีน้องนั่นมันบอกว่าตายไปสามวันแล้วบอก
ฉันยังคุยกับแกอยู่เลยจะมาตายเตยอะไร
ความรู้สึกแรกที่เรารู้ว่าเพื่อนสนิทเสียชีวิต
เราก็ตกใจไงเพราะเห็นขาไง
เห็นขาเราก็รับไม่ได้ไงเราก็บอก
อะไรวะเลยเรียกอีกข้างห้องข้าง
บอกเมื่อเช้านี้ผมยังเห็นเขาไขประตูเลยนะ
คือถ้าไม่นับบ่ายสามวันศุกร์นะ
ที่คุณวันดีเอาข้าวไปให้กับนายธานีที่ห้อง
เนี่ยนะเอาวันเสาร์ที่โทรศัพท์คุยกันเนี่ย
แล้วนายธานีผู้ตายบอกว่าทำงานอยู่ที่ป้อมรอปภเนี่ย
คือช่วงเวลานั้นเนี่ยเพื่อนที่ทำงานบอกว่าไม่มาทำงานสามวันแล้วนะ

ยังคิดว่าลาแล้วไปหาหมออะไรอย่างนี้
กลิ่นเหม็นหน่อยอะตามหลังป้าเดินกลับเข้าห้องตลอดเลยนะ

แล้วคุยโทรศัพท์กับใครแล้วนายธานีบอกว่า

คือเขาอยู่คนเดียวปกติเขาจะไม่ค่อยเล่าเรื่องส่วนตัว
ให้ใครฟังคุณป้าบอกค่ะเนี่ยนะฮะเนี่ยแล้วคุณวันดีเนี่ยบอกว่าอื้อหือ
ทุกวันนี้เนี่ยคือกลัวเพราะว่าภาพศพที่ไปเจอในวันอาทิตย์ยังติดตาอยู่อะ
ใช่ แล้วที่คุยด้วยก็คิดว่าคุยกับคนอะ คือตอนนี้คนในตึกกลัวกันหมดเลยนะ
ครับเพราะเขาบอกว่าเมื่อวันวันศุกร์อะอืม
เห็นนายธานีนั่งอยู่หน้าตึกด้วย เห็นว่านั่งอยู่หน้าตึกเลยอะ เหรอ อืม
ดูอีกคนนึงนะอันนี้เพื่อนข้างห้องเอาข้างห้องเลยนะ
ชื่อว่านางสาวนับเดือนยิ้มชื่นนะครับบอกกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะ
บอกว่า ไม่น่าเชื่อว่า นายธานีจะเสียชีวิตน่ะคือคือเขาก็ไม่รู้ว่า เจอใครเจอคน
หรือเจอนายธานีที่เสียชีวิตไปแล้วเพราะมีคนขายลอตเตอรี่ที่เป็นเพื่อนข้างห้องอีกคนนึง
ยืนยันว่าเช้าวันอาทิตย์เลยนะอ้าว
คือไปเจอศพตอนค่ำใช่ไหม
แต่เช้าวันอาทิตย์ยังเห็นลุงธานีอยู่เลยซึ่งเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่นายธานีจะกลับจากการทำงานรปภ.
ช่วงเช้าเช้าจะกลับมาที่ห้องและในเช้าวันอาทิตย์อันนั้นคือเพื่อนคนอื่นเห็นนะ
ตัวเธอกับสามี ที่อยู่ข้างห้องยังได้ยินเสียง ปิดประตูดังจากห้องผู้ตาย
คล้ายเพิ่งกลับมาถึงห้องแล้วก็ปิดประตูเหมือนทุกวัน แต่วันนั้นน่ะ ก็ยอมรับว่ามันก็มีกลิ่นเหม็นแปลกๆมาแล้วล่ะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราไปตามหาญาติของนายธานีผู้ตายนะคะ
ไปเจอกับหลานก็เป็นหลานเป็นญาติคนเดียวเลยแหละอยู่กรุงเทพ
หลานก็บอกว่าตัวผู้ตายเนี่ยมีภรรยาอยู่ที่อำเภอจนะ
จังหวัดสงขลาแต่ว่าเลิกรากันไปหลายปีแล้วมีลูกสามคนแต่ว่าลูกเสียชีวิตไปคนหนึ่งแล้ว
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยรู้เลยว่าอามาอยู่ที่กรุงเทพอาก็คือนายธานีผู้ตายนะคะ
เพราะว่าคิดว่าอายอยู่บ้านที่จังหวัดสงขลามารู้ข่าวอีกทีก็คือเนี่ยแหละค่ะเสียชีวิตแล้ว
รู้ข่าวจากลูกสาวของคุณอาผู้ตายว่าคุณอามีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจมานานแล้วนะคะ
แต่ญาติพี่น้องก็ไม่มีใครรู้มาก่อน ที่พอรู้ว่าคุณลุงเสียชีวิต อ่า ตกใจครับ ตอนแรกยังคิดว่าอยู่แกอยู่แถวบ้านที่ต่างจังหวัดอยู่
ทางบ้านก็ยังไม่รู้เลยว่าแกขึ้นมาทำงานที่นี่แต่ลูกสาวเขารู้อยู่ลูกสาวเขาก็บอกเป็นโรคหัวใจครับน่าน่าจะวูบไป ตัวหลานชายคนนี้บอกกับผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าคุณหมอระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ
ก็จะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่อำเภอจนะจังหวัดสงขลา
แล้วนักข่าวของเราก็ไปถามคนดูแลห้องเช่าเขาก็ให้ข้อมูลว่า
ก็เห็นใจนะที่นายธานีลุงรอปภคนนี้ต้องมาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ
เพราะลุงก็เป็นผู้เช่าที่ไม่เคยมีปัญหาอะไรมาก่อนเลย
แต่ว่าก่อนหน้านี้เมื่อสี่เดือนก่อนคุณลุงเคยวูบไปครั้งหนึ่งค่ะ
ครั้งนั้นช่วยกันเรียกรถพยาบาลเอาไว้ได้ทัน
หลังเกิดเหตุยอมรับว่ามีเพื่อนข้างห้องสามห้อง
เพื่อนข้างห้องของนายธานีผู้ตายอะค่ะ ขอย้ายออก อ่า
ออกเลยเหรอ อืมขอออกอะ
คนดูแลห้องเช่าก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรเพื่อความสบายใจ
ถ้าแบบอยากจะย้ายออกก็ต้องยอมให้ย้ายออก

เบื้องต้นก็มีการชนะสูตรนะคะที่โรงพยาบาลสิริราช
คือมีผล สาเหตุของการเสียชีวิตคือเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดใช่ไหม
แต่โดยละเอียดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วกี่วันเนี่ย

คือมันก็จะมีทางหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือว่าอาจจะเสียชีวิตในวันอาทิตย์จริงหรือเปล่า
เสียชีวิตเลยวันอาทิตย์ค่ำอะไรแบบนี้
คือช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่มีคนเจอคนคุยอาจจะ รู้ว่าตัวเองป่วยแต่ก็ที่สุดแล้วก็เสียชีวิตแต่ก็สภาพศพแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันก็ได้ใช่ไหม